จำได้ไหมฮะลูกค้าคือพระเจ้า
มันเคยเป็นเรื่องเป็นราวกับผู้ชายคนหนึ่งนะคุณ
ที่เป็นพนักงานแล้วก็ถูกใครนะ
คุณลีน่าจังพูดอย่างนี้ก็ได้

แล้วก็พนักงานคนนี้ซึ่งเป็นรอปภ.
เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์

แต่ลูกค้าคือคนสำคัญที่สุด
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดูเป็นความจริงแล้วก็ตรงประเด็นที่สุด

ใช่แต่ลูกค้าคือคนสำคัญที่เราต้องดูแลนะครับ
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ว่าเสียปอส
พาภรรยาแล้วก็ลูกมารับประทานอาหารปิ้งย่างกันนะครับ
แต่ปรากฏว่าพนักงานเสิร์ฟบอกว่าต้องนั่งแยกโต๊ะนะ
เพราะว่าสามคนไม่ทานเนื้อก็ต้องนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง
ส่วนอีกคนนึงจะทานเนื้อก็ต้องนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง
คือเหมือนเป็นกฎของร้านคือต้องนั่งแยกกัน
ไม่งั้นนะคนที่ ไม่ได้กินเนื้อ
จะมั่นใจได้ไงว่าไม่กินจริงอาจจะไปกินของเพื่อนหรือเปล่า
จริงลักษณะแบบนี้ร้านปิ้งย่างอื่น
เขาก็ทำกันเขาก็เป็นกฎเป็นระเบียบแบบนี้เหมือนกัน
แต่เสียปอสคนนี้ไม่พอใจนะครับ
พาภรรยาและลูกไปทานแล้วก็ถูกห้ามถูกปรามแบบนี้
คว่างเมนูลงพื้นไล่ตบหน้าเด็กเสิร์ฟน้ำตาร่วงเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้พาภรรยาแล้วก็ลูกรวมทั้งสิ้นสี่คน
ไปรับประทานอาหารที่ร้านปิ้งย่างแห่งนี้นะครับ
โดยที่ร้านเขามีการกำหนดราคาการแยกโต๊ะไว้
ก็คือราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทถ้าท่านไม่ทานเนื้อ
และราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ถ้าท่านทานเนื้อ
ครอบครัวของนายธีรพลก็ไม่ทานเนื้อสามคน

จากนั้นพนักงานก็แจ้งกติกาไปว่า
หากรับประทานบุฟเฟ่ในราคาต่างกันจะต้องนั่งเว้นโต๊ะกันหนึ่งโต๊ะ
คือหมายความว่าสมมุตินั่งโต๊ะที่หนึ่งแล้วก็ต้องเว้นโต๊ะหนึ่ง

ต้องแยกล่ะครับโต๊ะหนึ่งนั่งสามคน
โต๊ะหนึ่งนั่งหนึ่งคนเป็นกฎกติกาของร้านนะครับ
พนักงานสาวก็คือนางสาวสิริรัตน์สาวเสิร์ฟ
ก็ไปบอกว่าท่านจะต้องนั่งห่างกันหนึ่งโต๊ะแบบนี้นะ
ปรากฏว่านายธีรพลไม่พอใจนะครับ

ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนเลย
หลังจากนั้นนะครับนายธีรพลก็ลุกขึ้นจากโต๊ะ
ตบพนักงานหนุ่มคนหนึ่งก็ชื่อทองนะ

แต่ตอนนั้นจังหวะนั้นนางสาวสิริรัตน
ซึ่งเป็นพนักงานสาวเสิร์ฟคนแรกที่ตอนแรกไปแจ้งให้นายธีรพลทราบ
แล้วก็โดนเครื่องเมนูใส่อยู่ใกล้กับพนักงานชาย
ปรากฏว่าพนักงานหญิงคนนี้ถูกตบหน้าอย่างแรงจนหน้าหันเลยนะ
หลังจากนั้นนะครับนายธีรพลภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ย

พนักงานร้านก็เลยเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
กับนายธีรพลในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์นี้ถูกมองสองเรื่อง
คือหนึ่งคุณกร่างในร้านแล้วนะไม่ยอมทำตามกฎกติกา
กับสองคุณขับรถหรู
ก็เลยถูกมองว่าโอ้โหเป็นคนรวยขับรถหรูแล้วทำแบบนี้

ก็คือประกาศลั่นเลยไงว่าพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้

แล้วก็พาครอบครัวเดินออกจากร้านไปนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปช่วงนี้หน่อยครับ

คุณน้อยอกน้อยใจนะเจ็บใจด้วยเหมือนกันนะครับ

หลังจากนั้นนะครับนายธีรพลซึ่งเป็นเสียขับรถปอสสุดหรู
ก็เดินทางไปที่โรงพักเหมือนกัน
โดยเสียคนนี้นะครับก็พูดกับผู้สื่อข่าว
เรื่องของการที่ตบหน้าพนักงาน
โดยบอกว่าเขารู้สึกนะว่าเหมือนโดนหมินศักดิ์ศรี
ไม่ให้เกียรติก็ลูกอยากกินเนื้อ
แต่พวกเขาภรรยาและลูกอีกคนไม่อยากกิน
เขาอยากให้มานั่งใกล้กันไม่ได้หรือไง
แต่พนักงานสองคนกลับไม่ยอม
แล้วก็อ้างเรื่องของกฎของร้านอย่างเดียวนะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร
ฟังเสียงของนายธีรพลคนนี้หน่อยฮะ
ด้วยความโมโหครับที่รู้สึกว่า ตัวเองถูกหยามศักดิ์ศรีดูถูกผมอย่างมาก
ผมก็เลยผ่านผู้ชายคนแรกผมก็ กดหัวไปทีหนึ่งไม่ได้ตบนะครับคนแรกครับ
ส่วนคนผู้หญิงคนที่สองที่มีปัญหากับผม ก็คือท่านที่พยายามไล่ผม ให้ไปนั่งที่อื่น
พยายามไล่ผมลูกผมให้แยกแยกจากกัน
ก็ก็ผมก็เลย
พันธาโทสะ โดยการ ตวัดมืออาจจะมีความ ไม่ไม่ได้แรงมาก
นายธีรพลนี้บอกว่าผมก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ผมขอโทษผ่านสื่อด้วยนะครับเพราะใช้โทษะมากเกินไป
รู้สึกผิดและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคม
ต่อไปหากเจอเหตุการณ์แบบนี้คงต้องเดินหนีเลย
รับขณะนี้ถูกประจานเหมือนกันแต่ขอให้เรื่องจบด้วยดีนะครับ
แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยนะกับพนักงานของร้านเขาที่โรงพัก
สุดท้ายก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
เสียค่าทำขวัญให้พนักงานของร้านสองคนคนละ ห้าพัน บาท
แล้วก็ตำรวจได้สั่งปรับในข้อหาทำร้ายร่างกาย หนึ่งพัน บาท
ซึ่งทั้งสองฝ่ายยอมความซึ่งกันและกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายไม่อันตรายสาหัส
เมื่อมีการตกลงยอมความกันได้ก็ถือว่าคดียุติไป
แต่เรื่องนี้พอลงในโลกโซเชียลหลายคนเห็นใจน้องเด็กเสิร์ฟทั้งสองคน
เพราะเขาทำตามกฎตามระเบียบตามกติกาแต่ทำไมถึงโดนแบบนี้
แต่นี่ก็ยกมือไหว้ขอโทษกันนะนะ
คุณผู้ชมบอกว่าลูกค้าแบบนี้ที่ไหนก็มีเฮ้ยายเบื่อจุง
แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะประเด็นนี้
เพราะว่าหลายคนที่ชมอยู่ก็เป็นทั้งพ่อค้าแม่ค้า
เป็นทั้งผู้ให้บริการรวมถึงเป็นลูกค้าในทางเดียวกันด้วยนะคะครับ ครับ